ออกไปอีกหนึ่งเดือนนั่นก็คือสามสิบวัน
ล่าสุดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะกศธชเองออกมายอมรับนะคะ

และคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทค.
ยังสามารถใช้งานต่อไปได้อีก สามสิบ วัน
โดยเลขาธิการกสทชยอมรับว่า
รับรู้ล่วงหน้าเพียงสองวันถือว่าล่าช้าเกินไปค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่ามีผู้ชนะการประมูล
หลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อสารมีคำสั่งแบบนี้
ล่าสุดนะคะกทคบอกว่า
นำเงินมาชำระค่าประมูลงวดแรก
พร้อมด้วยแบงค์การันตีภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
กทคก็จะออกใบอนุญาตให้หลังวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพัน
ซึ่งกทคจะประชุมพิจารณากันอีกครั้ง
สำหรับเงินรายได้ที่เกิดขึ้นในเวลาเยียวยาลูกค้า
คือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพัน

ซึ่งต้องไม่น้อยกว่ารายได้ที่รัฐเคยได้จากสัญญาสัมปทานเดิม
นายปรัตนาลีลพนังรองกรรมการผู้อำนวยการ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าว่า

นอกจากนี้ยังประเมินว่าลูกค้า สี่แสน รายที่ยังไม่ได้ย้าย
อาจยังไม่รู้ เพราะว่าอยู่ห่างไกลแล้วก็ยังไม่ได้รับความเดือดร้อนด้วยค่ะ